มีเหตุวัยรุ่นที่ต่างซอยต่างชุมชนแล้วก็เป็นแก๊งคู่อริกันไล่ทำร้ายกันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
คราวนี้ที่จังหวัดระนองครับถึงขั้นตามมายิงกันกลางชุมชนอย่างอุกอาจ
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนะครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
วินาทีเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีชักปืนใส่คู่อริที่อำเภอเมืองระนองทำให้นายสิทธิพงษ์อินทรรอยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถูกยิงเข้าที่บริเวณช่องท้องสองนัดกระสุนฝังในอาการสาหัส
เหตุเกิดที่ชุมชนซอยเก้าเวลาประมาณตีสองของวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
หลังไล่กันมาจากภูเขาย่าก่อนปลาขวดใส่กันและยิงกันในที่สุด
วันนี้ตำรวจคุมตัวเยาวชนที่ก่อเหตุอายุเพียง สิบสี่ถึงสิบแปด ปี สาม คนไปสอบปากคำ
ก่อนแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในที่ชุมชนสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
สอบถามชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
ช่วงเวลาดังกล่าวตัวเองนอนหลับแต่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันหน้าบ้าน
จึงลุกมาดูทางหน้าต่างเห็นวัยรุ่นแปดถึงเก้าคน
บางส่วนขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าบ้าน
ก่อนที่จะคว่างปลาขวดเบียร์และขวดแก้วเข้าใส่กัน
และถอยกลับไปครู่หนึ่งก่อนที่จะบุกเข้ามาซ้ำอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้มีการชักปืนขึ้นเล็งในลักษณะจับสองมือ
ก่อนจะลั่นกระสุนปืนแล้วต่างรีบหลบหนีกันไปทันที
ประมาณตีสองนะ มันมีเด็กวัยรุ่นเนี่ย
ก็มากันหลายคันประมาณหก หกเจ็ดคันและประมาณเจ็ดแปดเก้าคน
แล้วก็มาปลาขวดแถวนี้นะ
แล้วก็มีคนนึงลงมาแล้วก็ยิงไปทางข้างหน้านู้นน่ะ

ตอนตอนนั้นเราอยู่ที่ไหน
อยู่ข้างบนชั้นสองค่ะแอบดูอยู่

ส่วนนายสิทธิพงศ์ผู้บาดเจ็บที่มีกระแสข่าวว่าเป็นพลทหารเกณฑ์
สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดระนองนั้น
แท้จริงแล้วเขาเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ค่ายจริง
แต่ได้ลาพักร้อนไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา
และไม่กลับเข้าไปที่ค่ายอีกเลย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ทำการบันทึกขาดหนีราชการไปแล้ว
หลังจากนี้จะให้เวลาในการรักษาตัวและจะนำตัวมาลงโทษต่อไป
แม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของแก๊งวัยรุ่นสองกลุ่มที่บาดหมางกัน
แต่เมื่อมาก่อเหตุในที่ชุมชนที่มีชาวบ้านและคนไม่เกี่ยวข้องอยู่ด้วย
ก็ย่อมสร้างความเสียหายและเป็นการรบกวนยามวิการ
รวมถึงอาจไม่ปลอดภัยต่อคนระแวกนั้น
และที่ผ่านมาก็มักจะมีคนเห็นคลิปพฤติกรรมป่าเถื่อนของกลุ่มวัยรุ่นในลักษณะนี้บ่อยครั้ง
แต่ยังไม่มีใครสามารถเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้โดยตรง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน